ท่านผู้ชมครับเราได้สอบถามไปยังอาจารย์ทรแล้ว
ได้คุยกับดีเจภูมิด้วยนะครับหลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายนะฮะ

ก็จะมีอะไรสนุกไปกินนู่นกินนี่อะไรอย่างนี้
ร่องทะเลตกปลาอะไรพวกนี้นะครับ

ท่านผู้ชมไปดูก่อนนะครับ คุณเคยเห็นปลาที่สวยงามเท่านี้มาก่อนไหมครับ นี่คือปลาพิงกี้ ให้ดูสีเขาก่อนโอ้โหสามตัวนะครับ ตัวนะครับ สีชมพู แซมเหลือง แล้วดูครีบเขาสวยมาก ปลาอะไรสวยงามขนาดนี้ น่าจะอยู่ในแท้งที่บ้านนะครับ
มาลองดูนะครับ ทุกอย่างคือการเปิดประสบการณ์ของชีวิต

เนื้อนิ่มมาก
อารมณ์คล้ายๆปลานกแก้ว

จะมีคลิปที่เบิร์นด้วยอยู่
บนเรือนะฮะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ

ดีเจภูมิ นี่ค่ะก็ใช้ไฟไปแบบ นี่ หลังจากเมื่อสักครู่แร่ใช่ไหม นี่นะฮะ ดีเจ ค่ะ
หน้าตาสวยรสชาติดี

ก็อีกเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมครับคือคนที่เห็นคลิปของดีเจภูมิเนี่ย
ก็มีคอมเมนต์กันหลายอย่าง ใช่ค่ะก็เกิดคำถามว่าปลาสวยงามแบบนี้เนี่ย
เขาอนุญาตให้นำมากินเป็นอาหารได้หรือไม่
หรือเป็นปลาที่ควรจะอนุรักษ์ไหมปลาชนิดนี้มีจำนวนมากน้อยขนาดไหน
เกิดคำถามเยอะนะคะ ไปตกตรงไหนจุดไหนอะไรยังไง
หรือต่อให้ถูกต้องหมดนั่นแหละแต่แบบแม่ สวยเกินกว่าจะกินหรือเปล่า
บางคนบอกแบบนี้นะ ใช่บางคนบอกจำเป็นต้องกินทุกตัวที่จับได้เหรอคะพี่
นี่นะฮะเอาเราได้คุยกับดีเจภูมิแล้วนะครับคุณแจ๊กกะรีน
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะเดี๋ยวฟังนะครับ
ตรงนี้คือมีเยอะนะครับมีปริมาณเยอะไม่ได้ไม่ได้ใกล้จะสูญพันธุ์หรืออะไร
ทีนี้คนเราจะติดภาพว่าอะไรสวยงามเราต้องไปปกป้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นวิธีที่ค่อนข้างผิดด้วยเพราะว่าในเชิงของอนุรักษ์เนี่ย
เราควรจะเปิดใจกินปลาหลากหลายสายพันธุ์

ยืนยันว่าทานได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ครับ ได้ครับได้ครับ เปิดใจครับลองกินหลายๆอย่างซุปซุปปลาหลายๆชนิดก็มีมีเสน่ห์ ที่แตกต่างกันไปนะครับค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีหลายเรื่องหลายราวนะ

บางเรื่องเป็นขดงคดีอะไรก็มีนะครับ

แวดล้อมทางด้านทะเลนะครับอาจารย์ทรบอกว่าได้เห็นแล้ว
เห็นจากข่าวจากคลิปนี่แหละนะครับดีเจภูมิไปตกปลาน่าจะเป็นบริเวณ
ร่องซีมิลันฝั่งอันดามันเป็นชายทะเลตรงนั้นนะฮะ
บริเวณนี้อยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติจึงถือว่าไม่ผิดกฎหมายนะครับ
อาจารย์ทรบอกว่าบริเวณที่ดีเจภูมิไปตกปลาเนี่ยเป็นที่รู้จักของบรรดานักตกปลา
ที่นิยมไปตกปลาในน้ำลึกระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมตรในทะเลนะครับ
เดี๋ยวดูภาพของคลิปดีเจภูมิไปด้วยนะครับนี่นะฮะ
ส่วนประเด็นดราม่าที่ว่า ปลาสวยงามหลากสีสันที่ดีเจภูมิตกขึ้นมาได้เนี่ย
อย่างปลาสีชมพูที่เรียกว่าปลาพิงกี้เนี่ยตรงนี้คืออะไร
อาจารย์ทรบอกกับเราว่านี่คือปลาในกลุ่มปลาเก๋าน้ำลึกอ่า
รวมถึงปลาชนิดอื่นในรูปเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่ตกขึ้นมาเนี่ย
ถือว่าไม่ผิดกฎหมายเพราะอยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ
ไม่อยู่ในสัตว์คุ้มครองด้วยนะครับมันพบได้
ก็เนื่องจากมันอยู่ในน้ำลึกแล้วเราไม่ค่อยเจอ อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นตกได้ทานได้ แต่ อาจารย์ทรบอกว่า
ผมก็เห็นหลายคลิปที่ดีเจภูมิลงเอาไว้มีคลิปหนึ่งที่ผมเป็นห่วงมากกว่า
มันมีคลิปหนึ่งที่เป็นปลาฉลามเด็กนะฮะดีเจภูมิก็โพสต์นะฮะอ่า
คืออย่างตัวแรกของวันนี้เบบี้ชาร์กอะไรประมาณอย่างเนี้ย ใช่
เดี๋ยวถ้ามีคลิปปลาฉลามเด็กที่เขาจับมาได้นะฮะซึ่งดีเจภูมิโพสต์เอาไว้ด้วยนะครับ
อาจารย์ทรบอกว่าไม่แน่ชัดว่าเป็นปลาชนิดไหน จะเป็นฉลามน้ำลึกหรือแบบไหนอะไรยังไง
แต่ถ้าเป็นฉลามน้ำลึกเนี่ยมันมีความสำคัญระบบนิเวศมากนะครับ
มีฉลามชนิดเดียวที่รับการคุ้มครองคือฉลามวานเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้คุ้มครองอะไร
แต่ว่าเป็นฉลามที่มีความสำคัญกับระบบนิเวศจะเป็นห่วงก็เป็นห่วงตรงนี้มากกว่าว่า
แม้ว่าบางทีไปเจอฉลามเด็กฉลามน้ำลึกที่ไม่ใช่ฉลามวานที่เป็นฉลามหรือว่าสัตว์ รับความคุ้มครอง
ครองเนี่ย ก็ไม่ควรจับ อ่าตรงนี้ฮะเราก็ตรวจสอบให้นะครับท่านผู้ชมครับ นะคะ ใช่ค่ะ